โทษฐานที่โทรมาหาโทรมาหาก่อนจะมาส่งของ
อันนี้เป็นเรื่องปกติแต่ลูกค้าคนนี้นี่

มารับแล้วครับ คนมารับแล้วทีหลังนะจำใส่หัวเอาไว้นะ ไปถึงก่อนแล้วก็กดออด ไม่ใช่ว่ามึงมึงโทรบอกเขาว่าจะวางไว้แล้วก็ ไม่ครับ

คือ ออดหน้าบ้านได้เลย ครับ มึงไม่มึงยังไม่ถึงนะมึงจะไม่ถึงมึงโทรมาทำไม ไม่
ก็ผมต้องโทรหาลูกค้าก่อนตลอดครับว่าเดี๋ยวมีของไปส่งครับ
มันจะถึงแล้วมึงก็กดออดได้เลยมึงจะไม่ถึงเลยแล้วมึงโทรทำไม จำเอาไว้นะ อ้าว ครับพี่เอ้า

งงนะ

อันนี้เรื่องปกติไหม ถ้าผมเป็นรายเดอร์เนี่ยผมคิดมากเลยนะ

ที่ผ่านมามึงทำผิดตลอดอะแต่จริงๆถูก

คือเวลาจะไปส่งของเขาก็ต้องโทรหาลูกค้า

พี่ลูกค้าคนนี้บอกมึงยังไม่ถึงมึงโทรมาทำไม
แล้วขึ้นมึงขึ้นกูเลยเหรอขึ้นมึงขึ้นกูเลย
ไม่รู้ว่าพี่เขาไปโกรธใครมา
คือเหมือนกับว่ากำลังทำธุระอยู่
ไอ้พี่หนุ่มรายเดอร์คนนี้ดันโทรมาก่อน
ทั้งที่ตัวเองยังไม่ถึงหนุ่มรายเดอร์คนนี้
ก็เลยมาโพสต์คลิปบอกเรื่องวุ่นของวัยรุ่น

แต่เจอเรื่องแบบนี้เนี่ยแทบจะทุกวี่ทุกวันสลับกันไปครับ